คุณตาคุณยายพัดตกคลองที่มีน้ำป่าซัดเมื่อเก้าวันก่อนนะครับ
และปรากฏว่าคุณยายรอดชีวิตเพราะว่าไปติดอยู่ที่ก่อไม้
แต่ว่าคุณตาตอนนี้ยังหายไปนะเก้าวันแล้วนะฮะ
นี่คุณยายและเจ้าหน้าที่กู้ภัยออกนั่งเรือตามหา

แล้วคุณยายบอกว่าขอนะขอหมอปลาท่านมาช่วยหน่อย

ถ้าคุณตาเสียชีวิตไปแล้วก็อยากรู้ว่าวิญญาณอยู่ที่ไหน
นี่ครับช่วงจังหวะของการตามหานะครับ
เพราะว่าคุณยายเพ็ญศรีไซด้วงอายุหกสิบปีนะครับ
ตามหาสามีก็คือคุณตาชัยเริกไซด้วงอายุเจ็ดสิบปี
ซึ่งคุณตาเป็นอดีตข้าราชการครู
คุณตาถูกน้ำซัดหายไปนะครับ
ต้องย้อนเหตุการณ์กันซะหน่อยเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
แล้วก็คุณตาคุณยายก็อยู่ริมตลิ่ง

แล้วก็ทั้งคู่ไหลไปตามน้ำ
ส่วนคุณยายไปติดอยู่กอไม้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถที่จะมาช่วยเหลือคุณยายไว้ได้
ส่วนคุณตาหายไปกับสายน้ำนะครับ
จนกระทั่งเข้าสู่วันนี้นะฮะถ้านับถึงวันนี้เป็นวันที่สิบแล้ว
ยังไม่มีวี่แววในการที่จะหาเจอเลย
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่หมู่สิบบ้านวังชะอมตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ทีนี้ครับเมื่อวานมีการค้นหากันหนักมากเลยนะคุณนะ
มีการค้นหาคุณตาท่านนี้กันหนักมากเลย
แล้วก็ลูกชายนะคือนายวิศวะไซด้วงนะครับเปิดเผยว่าขณะเกิดเหตุเนี่ย
ตัวลูกชายเองเห็นแม่กับพ่อถูกกระแสน้ำพัดหายไปก็พยายามจะเอาเรือออกมารับ
แต่ว่ามันไม่ทันการครับเพราะน้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ
และตอนนั้นมันเกิดเหตุค่อนข้างมืดแล้วมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็น
ตอนแรกคิดว่าพ่อกับแม่ต้องถูกน้ำพัดจนเสียชีวิตทั้งคู่แน่เลยฮะ
แต่ว่าในคืนนั้นโชคดีที่ได้ยินเสียงแม่ตะโกนขอความช่วยเหลือ
เพราะว่าแม่เกาะกอไผ่ไว้ได้รอดตายอย่างปฏิหารนะครับ
ส่วนผู้เป็นพ่อเองหายไปกับสายน้ำเลยนะครับ
มาถึงตอนนี้ยังมีความหวังอยู่เล็กบ้างนะครับที่จะเจอพ่อ
ไม่ว่าจะสภาพไหนก็ตามก็อยากวิงวอนให้หน่วยงานต่างช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็หาร่างของพ่อให้เจอนะฮะ ขณะที่
คุณยายเพ็ญศรีนะฮะคุณยายเพ็ญศรีภรรยาของคุณตาผู้สูญหายก็เปิดเผย
บอกว่าตลอดระยะเวลาเก้าวันที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่ออกค้นหาแล้วทุกวัน
ยายเองก็ทำทุกวิถีทางไม่ว่าจะเป็นไปบนบานสารกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
รวมถึงไปดูหมอดูไปดูร่างทรงก็ยังไร้วิแววนะครับ
แล้วคุณยายพูดแบบนี้คุณบอกว่าทำไมทำไม
ยมบาลไม่เอาชีวิตของฉันไปฉันเนี่ยอ่อนแอกว่าเขาเรียกสามีว่า
พี่อ่อนแอกว่าพี่อีกทำไมไม่เอาฉันไปนะฮะเอาพี่ไปทำไมพี่เป็นคนดูแลครอบครัว
นี่คุณยายพูดแบบนี้กับนักข่าวของเรานะฮะแล้วคุณยายบอกว่า
อยากให้หมอปลามาช่วยสื่อฮะไม่ว่าคุณตาเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม
แต่ขอให้ช่วยสื่อกับดวงวิญญาณของคุณตาหน่อยเพื่อที่จะหาร่างของคุณตาให้เจอ
จะนำมาประกอบพิธีทางศาสนานะครับ แล้วก็คุณยายเพ็ญศรีเนี่ยก็บอกว่า
แต่งงานอยู่กินกันมาตั้งแต่อายุสิบแปดไม่เคยพัดพรากจากกันไปเลย
อยู่ด้วยกันทุกวันไม่เคยห่างไม่คิดว่าจะต้องมาพัดพรากจากกันแบบนี้
คุณยายบอกทำใจไม่ได้จริงนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะฮะ
ตอนช่วงหกโมงเย็นคุณยายเพ็ญศรีแล้วก็ทางครอบครัว
ก็ทำพิธีลอยหมอนคุณลอยหมอนเรียกวิญญาณตามความเชื่อ
เพื่อให้เจอร่างแล้วก็ให้เจ้าแม่คงคาเปิดทาง
โดยใช้หมอนของคุณตาผู้สูญหายเนี่ยนะครับ
ที่คุณตาใช้หนุนนอนเป็นประจำลอยไปตามน้ำให้คุณนะนะครับ
ทีนี้ครับวันนี้นะฮะถึงวันที่สิบแล้วนะครับ
ก็ทางครอบครัวชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่
ยังคงระดมกำลังกันในการค้นหาร่างของคุณตาชัยเริกนะครับ
ที่ถูกน้ำพัดหายไป
ทีนี้ครับจากคำวิงวอนของคุณยายเพ็ญศรี
ที่เมื่อวานบอกกับไทยรัฐทีวีของเรา
ว่าอยากให้หมอปลาอยากให้ท่านมาช่วย
คุณยายเรียกแบบนี้เลยนะท่านท่านหมอปลามาช่วยหน่อย

ทีมข่าวของเรานะฮะก็ไปพูดคุยกับหมอปลาด้วย
หมอปลานะบอกว่าอยากจะมาช่วย
แต่หมอปลาก็ติดภารกิจในการที่จะต้องต่อสู้คดีคุณ
ที่หมอปลาไปลุยตรวจเรื่องศูนย์บำบัดยาเสพติดใช่ไหม
ถูกฟ้องถูกร้องหมอปลาบอกว่าตอนนี้มันติดจริง
เรื่องของการต่อสู้คดีแต่หมอปลามีความมั่นใจ
มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ในการที่จะหาร่างของคุณตาชัยเริกให้เจอนะครับ
ฟังเสียงหมอปลาบอกผ่านไปถึงครอบครัวของคุณยายเพ็ญศรีหน่อยครับ
คือผมอยากจะไปช่วยอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้อยากให้ทางครอบครัวเข้าใจผมว่า
ที่ตรงนี้ปัญหาผมเยอะ
เนื่องจากว่า ผมต้องมีการ รวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อไปต่อสู้คดีที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อันนี้ต้องกราบขอโทษจริงๆและก็ดีใจนะที่เขาเหล่านั้นยังนึกถึงว่าเราสามารถช่วยเหลือเขาได้
แต่ตอนนี้ผมก็ยังมีความมั่นใจว่า เจ้าหน้าที่อาสาและกู้ภัยในพื้นที่
และประชาชนในพื้นที่เจ้าหน้าที่ต่างๆต้องหาเจอแน่นอน
เพราะว่าน้ำมันลดแล้วนะผมคิดว่าผมมั่นใจถึงศักยภาพของเจ้าหน้าที่
กู้ภัยต่างๆ ที่ก็ร่วมกันค้นหายังไงเขาต้องเจอแน่นอน นะครับก็ตอนนี้นะฮะเข้าสู่วันที่ สิบ แล้วเจ้าหน้าที่ ก็ทำงานเต็มที่แหละครับในการที่จะค้นหาคุณตาให้เจอนะฮะ ค่ะ อืมก็ขอให้คุณยายเจอคุณตาเร็วๆนะนะคะ ทีมข่าวเนี่ยก็รอติดตามข่าวนี้อยู่อันนี้คือ ครับ